ที่เราทราบนะคะภาคใต้ตอนนี้ก็ยังเจอฝนกันอยู่นะคะและการไล่ล่าเสียแป้งเนี่ยก็มีสภาพอากาศนี่แหละค่ะ
เป็นอุปสรรคนะคะวันนี้ยังคงติดตามตัวเป็นวันที่เจ็ดแล้ว
ซึ่งเจ้าหน้าที่ระบุว่าเสียแป้งนั้นยังคงอยู่บนเทือกเขาบรรทัศน์ค่ะเนี่ยค่ะ
ก็มีการนำกำลังไปปิดล้อมนะคะรวมถึงทางลงด้วยแล้วก็กระชับพื้นที่นะคะ
เข้าไปในจุดต่างๆ ทั้งตำรวจภูธรภาคแปด ภูธรภาคเก้า ตำรวจตระเวนชายแดน
อย่างที่บอกล่ะค่ะยังคงปิดล้อมไล่ล่าเสียแป้งอย่างต่อเนื่อง
สภาพอากาศจะไม่เอื้ออำนวยคือบนเขาเนี่ยมันก็จะมีน้ำหลาก
เทือกเขาบรรทัศน์เป็นระยะระยะเพราะว่าภาคใต้ตอนนี้ก็มีฝนนะคะ
มีการจัดวางกำลังทางศูนย์ปฏิบัติการติดตามจับกลุ่มเสือแป้ง
ได้จัดกำลังเจ้าหน้าที่ชุดมือปราบที่มีความชำนาญ
ในการทำงานในป่าเขากว่าร้อยนาย
ตรึงกำลังบนเทือกเขาบรรทัศน์รอบรัศมีห้ากิโลเมตรจากจุดปะทะ
ควบคู่ไปกับการจัดกำลังผสมจากโรงพักต่างๆในพื้นที่จังหวัดพัทลุง
แล้วก็ยังมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองซึ่งตั้งจุดตรวจจุดสกัด
หมู่บ้านรอบเชิงเขาแล้วก็เส้นทางที่เชื่อมต่อ
เน้นจุดทางแยกถนนสายต่างๆเพื่อเพิ่มความเข้มในการตรวจค้นรถทุกคันที่ผ่านเส้นทาง
โอ้โหตรวจทุกจุดอะสกัดทุกจุด
คือหลังจากนี้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานจะไปตรวจสอบหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
และเข้าไปตรวจยึดสิ่งของของเสียแป้งที่เพิงพักพิงบนเทือกเขาบรรทัศน์
ทำให้ตำรวจขยายผลตรวจค้นจับกลุ่มญาติของเสียแป้งเพิ่มเติม
ล่าสุดตำรวจสอบสวนกลางไปตรวจค้นบ้านของอดีตสจเขตอำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทลุง
คนสนิทของเสียแป้งเมื่อวานนี้
แล้วก็มีกระแสข่าวว่าตอนนี้กำลังเร่งรวบรวมหลักฐานเพื่อออกหมายจับผู้เกี่ยวข้องเพิ่ม
และเจ้าหน้าที่รัฐและญาติด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ครับ
ขณะที่นายนกและนายพริกสมุนคนสนิทของเสียแป้งที่ยังหลบหนีในวันที่ตำรวจปะทะกับเสียแป้ง
เจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลล่าสุดบอกว่ามีการแยกกันหลบหนี
ซึ่งอันนี้ก็กำลังติดตามจับกลุ่มเช่นเดียวกัน
ตัวเสียแป้งเนี่ยเจ้าหน้าที่เขายืนยันว่ายังคงอยู่ในเทือกเขาบรรทัศน์นี่แหละ นะคะ
ในตอนบ่ายเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาตำรวจกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุงกว่า สามสิบ นาย
ก็สนับสนุนกำลังตำรวจขึ้นไปอีกนะคะ ชุดที่อยู่บนเทือกเขาบรรทัด ครับ
เทือกเขาแถวน้ำตกลานช้าง ก็มีรายงานว่า
เทือกเขานี้แหละค่ะคุณผู้ชมพบรอยเท้า
และเขาก็คาดว่ารอยเท้านั้นเนี่ยเป็นของเสียแป้ง
จุดที่พบเนี่ยก็คืออยู่ทางทิศใต้ของจุดที่ปะทะกันเหนืออ่าง
เก็บน้ำคลองหัวช้างซึ่งเป็นจุดที่พบเป็นทางที่สามารถเชื่อมต่อลงมายังเชิงเขา
แถวน้ำตกท่าช้าง เจ้าหน้าที่ก็กระจายกำลังกันนะคะ ครับ
เดินเท้าเรียงหน้ากระดานและโอบล้อมพื้นที่รอบ
เพื่อตรวจสอบแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีรายงานนะครับ
พบสิ่งผิดปกติ วันนี้ในพื้นที่ท้องฟ้าปิดฝนโปรยเป็นระยะเลย
แต่ว่าเขาบอกว่าสภาพอากาศแบบนี้ก็ยังราบรื่นกว่าเมื่อวานนะคะ
หลังจากนี้จะเข้าตรวจสอบตรงเพลิงพักของชนเผ่าที่อาศัยอยู่แนวเส้นทางนี้ด้วยนะคะ
ครับ มหากาพย์เลยนะอย่างที่บอกว่า เดือนหนึ่งได้แล้วมั้งใช่ไหมฮะ นะคะ ค่ะ
แล้วก็เอาแค่พื้นที่ตรงนี้ก็เจ็ดวันแล้วเนี่ยนะครับ
คุณผู้ชมครับบังเขียวครับเป็นลูกน้องคนสนิทของเสียแป้งนะครับ
มีการยอมเล่าให้ฟังเป็นครั้งแรกนะครับ
ถึงนาทีที่มีการยิงปะทะกันบนเขานะฮะ
ระหว่างทางฝั่งของเสียแป้งแล้วก็ตำรวจที่ไปไล่ล่านะครับ

เป็นลูกน้องคนสนิทอีกคนของเสียแป้งครับ
ทำหน้าที่ในการหาเสบียงอาหาร
ตอนที่กบดานอยู่ที่เทือกเขาบรรทัศน์นะครับ
บางเขียวบอกว่าเสียแป้งเนี่ยเดินทางมาหาครับ

มีคนพามาชื่อว่านายนกกับนายพริกครับ
ฝากให้บังเขียวเนี่ยดูแลให้หน่อย
ดูแลเสียแป้งเป็นเวลาสักสิบวัน
หลังจากนั้นก็ติดต่อนายนกและนายพริกไม่ได้อีกเลยนะครับ
ระหว่างที่ทางเสียแป้งอยู่บนเขาครับบังเขียว
แล้วก็มีอีกคนหนึ่งชื่อในปายครับทำหน้าที่ดูแล
บังเขียวนั้นจะซื้อเสบียงนะครับในปลายล่าสัตว์ครับ

ใช่ซึ่งทางเสียแป้งนั้นจะมีการช่วยหาเสบียงในป่าด้วยนะครับ
ตอนนั้นบังเขียวถามเสียแป้งว่าหลังจากนี้จะหลบอยู่ที่ไหน
เสียแป้งเนี่ยตอบว่าก็เดี๋ยวอยู่ในป่าไปเรื่อยก่อนนะครับ
ตอนที่อยู่ในป่าคุณผู้ชมครับเสียแป้งนั้นแข็งแรงนะฮะคล่องแคล่วเลย
ไม่มีอาการป่วยด้วยเดินป่าเร็วมากครับ
เสียแป้งนั้นมักจะพกปืนสี่กระบอกนะครับ
ส่วนที่พักจะสร้างเป็นเพลิงพักเล็กล้อมด้วยก้อนหินขนาดใหญ่
และต้นไม้เพื่อใช้ในการกำบังแล้วก็ใช้เผื่อหลบหนีด้วยนะครับ
วันที่มีการยิงปะทะก็คือวันที่แปดพฤศจิกายนที่ผ่านมา
วันพุธที่แล้วนะครับจุดปะทะนั้นอยู่ห่างจากที่พักของเสียแป้งประมาณสองร้อยเมตรครับ
เสียแป้งเนี่ย ขี้ระแวงเนี่ยมึงเป็นใครใช่ไหม พอได้ยินเสียงหมาเห่าตะโกนถามทันทีเลยครับ
ใครนะครับมึงเป็นใครถามอยู่สองครั้งครับ
พอไม่มีคำตอบเสียแป้งก็เปิดฉากยิงใส่ทันทีก่อนจะวิ่งถอยหลังออกไป
ในขณะที่เจ้าหน้าที่นั้นก็ต้องหมอบนะครับหาที่กำบังครับ
พอเจ้าหน้าที่เริ่มตั้งหลักได้ยิงตอบโต้ปรากฏว่าอ้าวเสียแป้งนั้นวิ่งหลบหนีเข้าป่าไปแล้วครับ อืม
มันมันค่อยร่องกำเรื่องปอกค่อยร่องกำมันก็ ผมไม่ในนู่นลดลง อันนี้ มัน ผมยิงเลยมันเลย มัน เปิดมันปังปังปังปังเลยนะ เคยอะ ไอ้ตำรวจ ตึง ไอ้เป็นยิงเลย ไอ้เป็นเปิดเปิดก่อน เนี่ยคุณผู้ชมครับเป็นยังไงฮะโอ้โหยิงปะทะกันนะนะครับ
ซึ่งหลังจากการยิงประทะระหว่างเสียแป้งกับตำรวจครับ
บังเขียวไปไหนก็วิ่งหนีกลับลงมาจากเขาครับ
จนไปเจอกับทางตำรวจด้านล่างพอดิบพอดี
สุดท้ายก็เลยถูกจับในที่สุดเนี่ยวันที่ไปจับนะฮะนะครับคุณผู้ชม
แล้วก็ตอนนี้ก็อยู่กับตำรวจแล้วก็ให้ปากคำถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นนะคะ
อ่าทีนี้การไล่ล่าเสียแป้งเนี่ยที่อยู่บนเขาที่ขึ้นไปเนี่ยนะคะ
ก็เป็นชุดของตำรวจสืบสวนตำรวจภูทรภาคเก้า
แล้วยังมีอีกชุดหนึ่งนะคะคุณผู้ชมที่ขึ้นไปสนับสนุนเนี่ย
เขาเรียกว่าชุดซิงก้าตชดสี่
ซึ่งชุดนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นชุดที่มีความชำนาญมาก
ในการเดินป่าใช้พื้นที่ป่าดิบชื้น
ตรงชายแดนไทยมาเลเซียด้านสี่ของอำเภอ สี่อำเภอของจังหวัดสงขลาเนี่ย
ขึ้นไปเสริมกำลังบนเทือกเขาบรรทัศน์เนี่ย
ตอนนี้เขาขึ้นไปเสริมด้วยนะคะชุดนี้ซิงก้าตชดสี่สาม
ก็เดินทางจากอ่างเก็บน้ำคลองหัวช้างที่พัทธลุง

แล้วก็กลับลงมาช่วง สิบแปด นาฬิกาของวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน
คืนสี่วันนั่งเรือจากอ่างเก็บน้ำคลองหัวช้าง
แล้วไปลงเรือตรงตีนเขาหัวช้างระยะทางหกกิโลเมตร
แล้วก็เดินเท้าขึ้นไปที่เขาบรรทัศน์
ซึ่งจุดนี้ต้องใช้ความชำนาญเนี่ย
มันมีแต่ดินโครนนะคะแล้วก็ลาดชัน

ไม่ว่าจะอุบัติเหตุหรือว่าสัตว์ร้ายที่อยู่ภายในป่า

ครับ คือมันไม่มีทางอะนะไม่มีทางของป่าเลย

แล้วก็ต้องเจอกับอย่างที่เรารายงานไป
น้ำป่าไหลหลากด้วยต้องเปลี่ยนเส้นทางตลอดเวลา

นี่ค่ะนี่คือสภาพที่ชุดทำงานเขาต้องเจอ
ความเป็นอยู่ก็เหมือนกับชุดลาดตระเวนทั่วไปคือ
เมื่อได้ที่พักแรมแล้วก็ต้องทำอาหารกินเอง
ถุดิบก็มีทั้งเตรียมไปเองหาจากในป่า
ก็ชุดนี้เขายืนยันนะคะว่าเสียแป้งยังอยู่ในป่าได้
เพราะในป่ามีอาหารให้กินอาหารป่ามี
แล้วยิ่งถ้าชำนาญป่าก็จะมีช่องทางเอาตัวรอดได้ไม่อดตาย
เพราะฉะนั้นตำรวจเขาเลยเชื่อมั่นว่าเสียแป้งยังอยู่ได้
ใช้เวลาลาดตระเวนทั้งไปและกลับ สามสิบ กิโลเมตร ครับ
ระหว่างลาดตระเวนกลับเนี่ยเจอพายุด้วยนะคุณกาย
ก็กลับมาถึงหน่วยช่วง ตอนหกโมงเย็นเนี่ย
นี่คือหูเจออย่างนี้กลางป่าก็หนักหนาสาหัสนะคะ ครับ
แต่ว่าทุกนายก็ปลอดภัยดีนะคะ
ล่าสุดก็ส่งกำลังตชดค่ายนเรศวร
กว่าสามสิบนายขึ้นฮอไปสมทบในป่าอีกค่ะ
เนี่ยขึ้นไปอีกอีกชุดหนึ่ง
อันนี้คืออันนี้คือตชดค่ายนเรศวร
ขณะที่ด้านล่างเทือกเขาบรรทัศน์ก็คุมเข้มลำทานทุกสายเลย
ตำรวจพลร่มค่ายนเรสวนเพชรบุรี
พร้อมอาวุธและเสบียงก็ขนขึ้นฮอไป
สมทบกับกำลังที่ประจำการอยู่บนเทือกเขาบรรทัศน์
ซึ่งเป็นจุดปะทะกันกับเสียแป้งนะคะ
ซึ่งทางพลตำรวจโทเรวัตกลิ่นเกษร
อดีตผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดวันนี้
ก็มีการแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้นะคุณกายไลฟ์สดเลยค่ะ
คือพูดถึงการทำงานของชุดสืบสวนทีมไล่ล่าเสียแป้งในเทือกเขาบรรทัศน์
บอกอย่าใส่เครื่องแบบ

ควรจะให้มันกลมกลืนกับชาวบ้านคือปลอมตัวหน่อย
คือยิ่งเป็นแต่งตัวเป็นชาวสวนยางได้ยิ่งดี
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเสียแป้งคืออยู่ในป่าแล้วถ้าหิว
อาจจะโผล่มาขออาหารได้
แล้วถ้าคิดว่าเป็นชาวบ้านแล้วมาขออาหารเนี่ย

อันนี้คือคำแนะนำนะคะจากอดีตผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดค่ะ
มันหมาจนตอกมันยิงใส่เราแต่ถ้าเราเอาชุดคนตัดยางมาใส่
แล้วก็ไปนอนบ้านคนตัดยางหรือไปผูกเปรย์นอนซุ่มในป่า
ยังมีโอกาสเจอนะครับ
ผมจะออกไปเนี่ยผมก็เห็นแล้วจะไปดูถนน
ตำรวจอยู่ตรงนั้นไปซ้ายตำรวจอย่างนี้
ซุ่มเงียบใช้หูฟังอย่างเดียว นะครับ

คือท่านก็บอกว่าภาวะตอนนี้ก็กดดันนะ
หิวทั้งบาดเจ็บด้วยนะคะ

คือถ้าสวมชุดเป็นแบบชาวบ้านปลอมตัวแบบเนียนๆ